ซึ่งมติดังกล่าวมีผลต่อการเตรียมนักชกทีมชาติไทย แล้วก็อาจจะส่งผลต่อเป้าหมายการคว้าเหรียญรางวัลในโอลิมปิกครั้งนี้ด้วย
โดยผู้ที่อยากได้ตัวไปโอลิมปิกอีก ยี่สิบหก ที่จะต้องไปลงชกในการแข่งขันเดือนหน้าที่ประเทศเวเนซุเอลา
หลังจากที่ได้ทราบมติดังกล่าวนะครับนายสมชายภูลสวัสดิ์ประธานเทคนิคสมาคมมวยสากล
เปิดเผยว่ามติดังกล่าวกระทบต่อเป้าหมายของทีมไทยอย่างแน่นอน
เพราะว่าจะทำให้นักชกบางรายจะต้องไปเจอกับคู่แข่งที่แข็งแกร่งขึ้น
ซึ่งแม้ว่าจะยังไม่มีความชัดเจนว่านักชกอาชีพรายใดสนใจจะเข้าแข่งขันในโอลิมปิกเกมบ้างก็ตาม
ทีมงานคงต้องปรับวิธีการซ้อมให้เข้มข้นยิ่งขึ้น
รวมถึงในรุ่นที่ไทยยังไม่ได้โคต้าโอลิมปิก
ดำเนินการเปิดรับสมัครนักชกอาชีพให้มาร่วมคัดตัวในเลขสุดท้ายที่ประเทศอาเซอร์ไบจันในเดือนกรกฎาคมนี้
ทั้งนี้ก็จะมีการหารือกับนายพิชัยนายกสมาคมอีกครั้งหลังกลับจากการประชุม
ขณะเดียวกันมีรายงานจากสื่อในฟิลิปปินส์นะครับว่าแมนนี่ปาเกียวนักชกอาชีพชาวฟิลิปปินส์ที่อาจจะลงชกในรุ่นไม่เกิน หกสิบเก้า กิโลกรัม
ตัดสินใจไม่ลงคัดเลือกในศึกโอลิมปิกอย่างแน่นอนนะครับ เพราะต้องการให้ความสำคัญกับการลงสมัครในตำแหน่งทางการเมืองเป็นลำดับแรกครับ